ใหม่นะครับจากกรณีการถือครองหุ้นในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสื่อซึ่งกฎหมายกำหนดห้ามเอาไว้ติดตามจากรายงานครับ นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่หอบหลักฐานชี้แ
เท็จจริงแทนนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคกรณีถือหุ้นในบริษัทประกอบธุรกิจสื่อซึ่งอาจเข้าข่ายขาดคุณสมบัติต้องห้ามในการลงสมัครรับ
ที่ถูกนำมาแสดงเพื่อยืนยันว่า
นายธนทรและภรรยาได้ดำเนินการโอนหุ้น
ให้กับมารดาในช่วงบ่ายของวันที่แปดมกราคม

ยังปรากฏตัวปราศัยหาเสียงอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์

การชี้แจงข้อที่จริงกับสื่อมวลชนและกรกต.
จะช่วยให้นายธนทรไม่ถูกใบส้ม
และเข้าไปดำรงตำแหน่งสสได้สำเร็จ ไม่เคยกังวลเลยครับ ถ้าบ้านเมืองนี้ปกครองกันโดยยึดกฎหมาย ยึดหลักความยุติธรรมอย่างแท้จริง ถ้าองค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐ
ขณะที่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยว่า
การพิจารณาเรื่องนี้ใกล้เสร็จสิ้นแล้ว

กรรมการกรกตน่าจะลงมติชี้ขาดได้ในวันพรุ่งนี้
นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตผู้สมัครสอสอ
ภักดิ์ไทยรักษาชาติยื่นหนังสือขอให้ตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ไม่รับคำร้องของกรกตที่ขอให้ตีความหลักเกณฑ์
และวิธีการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
โดยให้เหตุผลว่าการคำนวณสอสอยังไม่เกิดขึ้นจริง
จึงไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะยื่นให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยในเรื่องนี้ได้

โอชานายกรัฐมนตรีแต่งเพลงชื่อมิตรภาพ
ในโอกาสฉลองความสำเร็จในการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา
พร้อมกันนี้ยังได้เดินทางไปที่จังหวัดสะแก้ว
เพื่อร่วมพิธีเปิดสะพานร่วมกับสมเด็จฮุนเซ็น
นายกรัฐมนตรีกัมพูชา
โดยพลเอกประยุทธ์เปิดเผยว่าสมเด็จฮุนเซ็นได้ให้กำลังใจ
ขอให้เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อสารงานต่อไป
พร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าหลายอย่างดีขึ้นในรัฐบาลชุดปัจจุบัน
โดยเฉพาะการทำให้บ้านเมืองมีความสงบสุขไร้ความขัดแย้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน